ดูเรื่องดราม่ากันหน่อยค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องดราม่าข้ามปีนะคะ
กรณีที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเอาแบงค์พันธุ์ที่เป็นแบงค์พันธุ์ที่ระลึก
ไปซื้อสินค้าที่ห้างแล้วห้างไม่รับ
เรื่องราวนี้ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาโพสต์เล่าเรื่องราวเลย
ว่าเอาแบงค์พันธุ์ที่ระลึกแบบนี้ มาซื้อของ
จริงแบงค์พันธุ์ที่ระลึกแบบนี้
สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายคือ สามารถ ใช้ซื้อของได้ถูกไหม ครับ
ครับ เออแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอโพสต์บอกว่าวันนี้มาซื้อของที่ห้างแห่งหนึ่ง
แล้วมีคนคิวก่อนหน้ามาซื้อของจ่ายเงินแคชเชียร์ด้วยแบงค์พันธุ์ที่ระลึก
พนักงานก็วิ่งวุ่นไปถามผู้จัดการร้านว่าแบงค์นี้รับไหม
สรุปคือไม่รับเออแล้วเขาเขียนในโพสต์ว่าแล้วผลิตมาทำไม
พอเรื่องถูกแชร์ออกไปเนี่ยหลายคนก็มาเม้นสอบถามค่ะ
เรื่องที่โพสต์เนี่ยมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเคยมีคนที่เอาแบงค์พันธุ์ที่ระลึกเนี่ย
ไปซื้อของที่ห้างนี้แต่ไม่มีปัญหานะ
ดูสิเขาเขียนว่าใช้ได้ตามปกตินะผมลองมาหมดแล้ว
เขาก็บอกว่าไปที่ไหนมาบ้างแล้วที่ไหนรับบ้าง
บางส่วนก็ส่งเรื่องนี้ไปถาม เฟซบุ๊ก ของทางห้างเลยค่ะทางห้างเนี่ยก็ตอบกลับนะ
บอกว่าแบงค์ที่ระลึกเนี่ยลูกค้าสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
คือเอามาซื้อของได้ตามปกติ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย
ไม่ได้รับความสะดวกจากที่สาขาไหนที่ไม่ยอมรับแบงค์ที่ระลึกเนี่ย
ให้แจ้งเรื่องผ่านสื่อออนไลน์ได้เลยของห้างทุกช่องทางเลยนะ
เดี๋ยวห้างเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้นะคะครับ